ผมพาไปที่ปราจีนบุรีกันหน่อยกันละกันครับ
ปรากฏว่าบ้านหลังนี้เขากังวลว่าหมาที่เขาเลี้ยงเนี่ย

มันกัดหมาในซอยทั้งที่เมื่อก่อนมันเป็นหมาขี้ กลัวมากคือไม่
เป็นใช่ไหม ไม่เป็นเมื่อก่อนเจอหมาตัวเล็กตัวใหญ่มันไม่กล้ามันหงอเลย
ตอนนี้คือมันแยกเขี้ยวจะกัดหมาด้วยกัน

หมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าตังครับคุณผู้ชม
นี่นี่คุณขวัญคุณผู้ชม

เนี่ยฮะหางมันตกด้วย
ดูสิครับแล้วมันก็นอนนิ่งอยู่แบบนี้ครับ
อาการมันดุร้ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด

สีน้ำตาลอายุแค่ขวบเศษ

แล้วลิ้นห้อย นี่นี่ อาการมันเปลี่ยน นี่ดูดิ

หมาในหมู่บ้านบ้างล่ะเห็นว่ามีสองสามตัวที่โดนมันกัดนะ
แล้วก็ไก่ของบ้านพี่ชายเจ้าของอยู่ใกล้กัน

ไม่แล้วที่ฉันสงสัยแล้วมันเป็นอะไรอะ

เขาบอกว่าเจ้าตังไปโดนหมาตัวอื่นในหมู่บ้าน

พฤติกรรมของเจ้าตังเปลี่ยนเจ้าของก็เลยกังวลว่า

หางตกน้ำลายน้ำลายย้อยแล้วลิ้นห้อย
แล้วก็แยกเขี้ยวตลอดเวลาดุขึ้นมาก
เจ้าของคือคุณถิติกรอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
ด้วยความกังวลในบ้านหลังนี้นะ
เขาก็เลยแยกขังในห้องที่เป็นห้องกรงเหล็ก
เมื่อกี้เนี่ยฮะเป็นห้องที่มีพื้นที่เนี่ย

คุณผู้ชมครับ ปศุสัตว์อำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรี
เขาแนะนำว่าให้ขังแยกแล้วดูอาการนะ
ถ้าสิบวันแล้วมันตาย มีโอกาส อา
เดี๋ยวคงจะต้องส่งตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง

หรือใครที่โดนกัดหรือหมาใครที่โดนกัด
ต้องรีบพาไปฉีดวัคซีนต้องพาไปตรวจโดยด่วนนะฮะ

ว่าทำร้ายสัตว์เอ่ยเนี่ยบางทีไก่ตาย
อย่าเพิ่งเอามากินนะ อันตรายด้วยความเป็น ห่วงนะครับเดี๋ยวรอผลตรวจให้ชัวร์ก่อนดีกว่า อ๋อค่ะใช่
ต้องระมัดระวังนะครับ ใช่ ต้องเฝ้าระวังหมาในหมู่บ้านอีกเพียบเลยเนาะค่ะ